แต่ว่าเรื่องนี้เมื่อวานนี้เราไปคุยมาทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลที่ยังไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะคะค่อยๆมาไล่เรียงกันดูว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงกันแน่เริ่มต้นจากคลิปคลิปนี้นะคะ
แต่ว่ามันมีประเด็นที่ว่าฝ่ายเพื่อนบ้านเขาบอกว่าโอ้โหคลิปนี้มันตั้งแต่ปีไหนแล้วมันเป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
นางนวรัตน์องค์วัฒนพัฒน์อายุเจ็ดสิบห้าปี นางณัฐพัฒน์สดมุ้ยหรือเจ๊อ้อยพร้อมสามีที่เป็นทหารเปิดร้านซ่อมไดนาโม
นี่คือสองฝ่ายที่เขามีเรื่องกันมาเขาบอกว่าเขามีเรื่องมีราวบาดหมางใจกันมาตั้งแต่ปีหกศูนย์
เคยทำร้ายร่างกายจนขึ้นโรงพักมาแล้วหลายรอบมาก ส่วนเหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าถ้าต่างฝ่ายต่างให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
ก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันดีกว่า ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะคะ ครับ
นางนวรัตน์กับลูกชายไปพบกับนายพัฒนพงษ์ทองสุขผอแขวงทางหลวงนนทบุรีไปร้องเรียนค่ะ
ให้ดำเนินการกับเพื่อนบ้านค่ะกับเจ๊อ้อยและสามี
เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเอารถไปจอดบนทางเท้า แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาเปิดเป็นร้านซ่อมไดนาโม ครับ
นายพัฒนภงก็เลยอธิบายนางนวรัฐหรือว่าอาม่าไป
บอกว่าอ๋อแบบนี้มันไม่น่าจะสามารถดำเนินการทางกฎหมายได้นะ
หน่วยงานที่ต้องดำเนินการคือตำรวจนะไม่ใช่ทางหลวงนนทบุรี
ก็จะต้องเป็นความผิดเกี่ยวกับข้อหาพรบจราจร
ทางหลวงเนี่ยดำเนินการได้ก็แค่ว่ากล่าวตักเตือน
นำแบรีเออร์มาตั้งขวางไม่ให้จอดรถแต่ไม่ได้มีหน้าที่ในการเปรียบเทียบปรับ
ก็เลยชี้แจงอาม่าไปแบบนี้ค่ะ ครับ
เราก็พยายามไปทำอยู่เนี่ยครับ ครับ
คือเราไปบอกเขาเราไปเจอเราบอกเขาให้เขาเคลื่อนย้ายออกเขาเคลื่อนย้ายออก
แล้วก็ทำใหม่อย่างนี้เหรอครับทำได้แค่นี้เหรอครับ
วัตถุประสงค์เราไม่สามารถคืนฟุตบาทกลับมาเป็นฟุตบาทหรอครับ
เราก็ต้องไปตรวจดูว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเขาเอารถเข้าไปจอดอาคารไหม
คือเขาขออนุญาตรถเข้าไปจอดในอาคาร อาคารจอดได้กี่คันอะ
คือถ้าเขาจอดนอกอาคารเนี่ยเราก็ใช้ มันใช้ได้คือพรบทางพรบจราจรเนี่ยเร็วที่สุดเลย
สิทธิของประชาชนทุกคนมีเท่าเทียมกัน เขามีสิทธิ์ที่จะเข้าออกอาคารโดยขออนุญาตเรา
เขามีสิทธิ์นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไป
ทำผิดเงื่อนไขแล้วเรามีสิทธิ์ทำอะไรหรือเปล่าครับ
เราก็ต้องแจ้งให้เขาแจ้งเขาขั้นแรกคือแจ้งให้เขาหยุดการกระทำ
ซึ่งเราออกหนังสือแล้วไปเมื่อต้นเดือนกุมภาเสร็จแล้วถ้าเขาเขายังทำอยู่
เราก็จะเข้าไปลื้อถอนหรือขนย้ายออก คือเราไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจ ที่จะบอกว่า
คุณผิดคุณไม่ผิด อย่างนี้เราเราก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจ
ให้ตำรวจมา มาสืบ ทำสำนวนจะฟ้องหรือไม่ฟ้องฟ้อง
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แจงอาม่านะ
แต่อาม่าก็บอกว่าก็ที่อาม่ามาหาเจ้าหน้าที่
ทางหลวงก็อยากจะให้จัดการกับเพื่อนบ้านหน่อยเอารถมาจอดบนทางเท้าตลอดเลย
อยากจะเรียกคืนทางเท้าให้กับประชาชนอาม่าบอกนี่นะคะ
แต่ทางหลวงไม่สามารถดำเนินการได้อาม่าก็บอกว่าไม่รู้จะทำยังไง
ก็ยังต้องร้องเรียนต่อแหละเพื่อให้เพื่อนบ้านเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมาย
แล้วเพื่อนบ้านไม่ใช่แค่เอารถไปจอดบนทางเท้านะเปิดเพลงเสียงดังด้วย
อาม่าบอกอาม่าเหนื่อยมากที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้
ทีมข่าวก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้อาม่าอยากจะให้เพื่อนบ้านทำยังไงล่ะ
บ้านใกล้เรือนเคียงจะให้ย้ายออกไปหรืออย่างไร

ใช่ค่ะก็ในฐานะเพื่อนบ้านจะยังไงล่ะ
มันก็ต้องอยู่ด้วยกันเพื่อความสบายใจของทั้งสองฝ่ายนะ
อาม่าบอกว่าก็ปัญหาแบบนี้มันไม่จบง่ายหรอก

อาม่าก็เลยต้องมาทวงคืนความยุติธรรม

เหนื่อยกายเหนื่อยใจ

ว่า ผู้มีเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ใครเป็นผู้ทรงอิทธิพลครับ

ตามหลักนี่นะกฎหมายนะเขามีอยู่แล้ว
ว่าต้องคืนทางเท้าให้ประชาชน

เอามาเป็นประกอบอาชีพเลย
เขาจอดทิ้งข้ามวันข้ามคืน ในซอยอะเห็นไหม มีแต่คน
มีแต่คนบอก เบิ้ลเครื่องไม่มีเวล่ำเวลา
ตีสองตีสามก็ไม่ได้นอนฮึ่ม

มันไม่จริงก็ราคาคือจริงนี่นะ
เราอยู่ร่วมกันนะต้องเดินคนละก้าวถอยหลังคนละก้าว
ก็มีการเจจามันไม่เจจา มันเอาปืนข่มขู่อะคุณ
จะเอาอะ แจ้งหมด แล้วเราได้แจ้งความไหมครับ
เขาบอกแม้กระทั่งตำรวจมันยังกลัวมัน
การไกล่เกลี่ยกันตกลงได้ดีกัน ขอโทษขอโพยกัน ไม่มีไม่เคยไม่เคยจะไม่ได้เจรจาเลยมันเมคเรื่องขึ้นมา
ฝั่งอาม่าบอกแบบนี้นะคะ ฝั่งอาม่าคุยกับตินักข่าวของเราทีนี้ค่ะมาดูคู่กรณีของอาม่าค่ะก็คือเพื่อนบ้านนะคะ นางนันทพัฒน์นะคะนางนันทพัฒน์ก็คุยกับทีมข่าวของเราทีมข่าวก็ถามเหมือนที่อาม่าพูดไว้เช่นเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง ครับ อ่า เออ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังนะ ทีมข่าวเลยบอกไหนลองเปิดให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าระดับเสียงที่เปิดแบบทุกๆวันมันดังไหมเดี๋ยวลองวัดระดับเสียงดูเลยว่ามันดังไหมนี่ค่ะติก็ลองวัดดู ความดังก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบหก เดซิเบล ประมาณนี้ นี่นะคะคุณผู้ชมลองครับ ครับ ฟังดูไหมว่าเสียงมันดังขนาดไหนเพราะว่าติบอกว่าลองเปิดนะแบบที่
เปิดเป็นประจำทุกวันอะ อืม ก็ เป็นร้านไดนาโมก็คงจะทำงานไปเปิดเพลงไป ประมาณนี้ ใช่
แต่ลักษณะมันเป็นตึกแถวไงใช่ไหม ใช่

กำแพงติดกันอะหรือกำแพงเดียวกันอะ
อาจจะแบบดึงอะไรอยู่ตรงริมกำแพงฝั่งบ้านอาม่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ติก็เลยถามนางนันทพัฒน์ว่าแล้วจะยังไงต่อ
เพราะว่าตัวอาม่าเขาเดินหน้าร้องเรียนนะ
ถนนหน้าบ้านอีกใช่ไหมที่จอดรถเวลาลูกค้ามา
ทางเท้าเปิดเพลงเสียงดัง
คือถามว่าถ้าอาม่าไปร้องลักษณะอย่างนี้จะเป็นร้านไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่ร้านไดนาโมร้านนี้
คือถ้าพื้นที่ทางสาธารณะมันก็ไม่ถูกหรอก

ร้านอื่นอะไรที่เขาอยู่เป็นตึกแถวข้างทางเขาก็ ต่อให้ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีข้าวของไม่มีอะไรก็เอาเก้าอี้ไปวางไว้ก็มี
ใช่แต่ทีนี้ติก็เลยถามว่าแล้วแบบนี้จะเอายังไง
เพราะว่าอาม่าเขาก็เดินหน้าจะร้องเรียนจะดำเนินการจะทวงคืนความยุติธรรม

เขาก็บอกว่าจะย้ายยังไงล่ะต่างคนต่างอยู่ได้ไหมล่ะครับ
ฝั่งนางนันทพัฒน์บอกว่าฉันพร้อมหยุดนะ
พร้อมจะหยุดทุกอย่างนะจะได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะ
กรณีที่อาม่าไปร้องเรียนว่าโอ้โหเอารถมาจอดบนทางเท้า
คนเดินไม่ได้ต้องไปเดินบนถนนเนี่ย
เธอบอกว่าก็ไปดูร้านอื่นสิ
มันก็ประมาณนี้มันก็มีหมดแหละ
จริงแล้วเธอก็เป็นร้านซ่อมรถซ่อมไดนาโมมันก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ทุกร้านแหละ

ชาวบ้านเขาก็เอารถมาจอดบนทางเท้า
การที่เอารถมาจอดบนทางเท้าคือจอดบนทางเท้าตอนกลางคืน
หน้าบ้านไม่ได้ไปจอดแบบโอ้โหช่วงเร่งด่วนหรืออะไรแบบนี้
ส่วนที่อาม่าบอกว่าเธอเป็นผู้มีอิทธิพล
เธอก็บอกว่าอาม่าเข้าใจผิดแน่เลย
เธอไม่ได้มีพฤติกรรมลักษณะเป็นผู้มีอิทธิพลอะไรเลย
เพียงแต่ว่าเวลาที่เธอจัดงานทำบุญ ทำกับข้าวก็จะเอาไปแจกชาวบ้านคนนั้นคนนี้ตามประสาคนรู้จัก
แต่กลายเป็นว่าอาม่ามองว่าเป็นคนมีอิทธิพลเฉยเลย
ติก็เลยถามอ้าวแล้วเอาข้าวไปให้อาม่าบ้างไหมอะ
เออไปให้ตั้งหลายบ้านอะเออ เอากับข้าวไปให้บ้าง ไหมอะ
บอกว่าใครจะไปกล้าล่ะไม่กล้าให้

ทีนี้ค่ะเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยเธอก็ยืนยันว่าไม่ได้เปิดเพลงดังนะคะคือลูกชายเปิดนะคะ
คือลูกชายก็ดื่มเหล้า เปิดเพลงเปิดฟังคนเดียวก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเสียงดังเธอบอกแบบนี้
เราเนี่ยพร้อมที่จะจบทำไมเขาไม่ต่างคนต่างอยู่
เราก็ต่างคนต่างอยู่ซะซึ่งเขาก็ไม่มีธุรกิจอยู่แล้ว
เขาก็อยู่บ้านเฉยแล้วทำธุรกิจถามว่าเราไปอะไรกับเขามากมาย
ถ้าเขาตัดใจปล่อยวางและทำใจให้สงบต่างคนต่างอยู่ก็ไม่มีปัญหา
อาคารพาณิชย์เนี่ยเราถามว่ามันซึ่งเปิดทำการค้าได้แต่เราต้องดูในระยะเวลาที่เราจะเปิด
เราไม่ได้ไปเปิดกลางค่ำกลางคืนไม่ได้ไปเสียงดังไม่ได้ไปอะไร
การที่เขามาบอกว่าเรามีปาต้งปาร์ตี้คุณลูกชายของเราอะเขาจะกินเหล้าเขากินเหล้าคนเดียวมันผิดไหมคะ
เขากินเหล้าเขาก็ต้องมีฟังเพลงบ้างนิดหน่อยถามว่ามันใช่ไหมมันไม่ใช่
มันไม่ได้เสียงดังเกินเกินขนาดความเป็นจริงที่แกไล่ร้องเรียนเราแต่ละหน่วยงาน
พี่ลองหันกล้องกลับไปมองข้างหน้านะคะแล้วพี่ก็ลองหันกลับกล้องกล้องไปมองย้อนหลังพี่ลองดูว่าแต่ละร้านเนี่ยจอดรถเป็นยังไง
บางทีกลางคืนเราอาจจะจอดรถกระบะของเราเราต้องมาจอดหน้าบ้านถูกไหมคะเพราะว่าบ้านเรามีกล้องเพื่อดู ว่ารถเราปลอดภัยไหมมันก็ต้องมี
แต่ถ้าเรื่องแบบนี้แล้วไปบอกว่าคนนู้นทำฉันก็ทำได้อะไรได้มันก็จะไม่ใช่นะมันก็ต้องแยกเป็นส่วนๆไปใช่ไหม ถ้ามาบอกว่าถ้าจะเอาผิดเราร้านอื่นก็ผิดที่อื่นก็ผิด จริง
เดี๋ยวมันจะยุ่งไปกันใหญ่นะเดี๋ยวมันจะยุ่งไปกันใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับ คุณป้านวรัตน์เนี่ยยังพูดเรื่องที่ถูกอีกฝ่ายเอาปืนมาข่มขู่นะครับมันมีเรื่องหนึ่งนะฮะที่คุณป้าพูดเอาไว้
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะครับทาง ผู้ที่เขาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะครับหลังจากที่ทั้งสองบ้านเริ่มมีปัญหากันโดยฝ่ายป้านวรัตน์เนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว
เลยหน้าบ้านใครไป
เอาดิ
ไปเลย เดี๋ยวไปโรงพักกัน
มึงถ่ายเลยกูไม่สนใจหรอก

ขาย
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะเหตุการณ์นี้หรือเปล่านะครับที่ติดใจป้านวรัตน์นะฮะที่ติดใจอาม่านะครับเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยอ้างว่าเป็นทหารเคยทำงานภาคใต้ไม่กลัวนี่การจะออกจากราชการไม่ใช่เรื่องง่ายประมาณอย่างนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับนางนันทพัฒน์ชี้แจงกับเรานะครับบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่มีปัญหากัน จนเป็นเรื่อง

แล้วนะฮะเนี่ยฮะก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมีเรื่องราวเนี่ยมาเป็นข่าวตอนนี้อีก
แต่เอาเป็นว่าเธอบอกว่าเธอก็อยากฝากบอกไปยังป้ายังอาม่ากันแล้วกันว่า
ขอโทษในส่วนที่เธอเคยลงมือทำร้าย
และยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำไปมันก็มีอารมณ์ชั่ววูบนั่นแหละ

แต่ยังไงซะในช่วงเวลานี้อยากให้ต่างคนต่างอยู่จะดีกว่า
ค่ะทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านอีกหลังนึง
ที่อยู่ติดกับบ้านของอาม่าเปิดเป็นร้านเครื่องเสียงนะคะ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาก็เคยถูกอาม่าไปร้องเรียน
เกี่ยวกับป้ายโฆษณาเหมือนกันซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไร
แต่เขาก็ยอมเอาป้ายออกเพื่อจะได้ไม่มีปัญหา